ประชาชนที่ได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ

ภูมิใจครับที่ได้เกิดเป็นคนไทย
แล้วภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้เข้าร่วมพระราชพิธีที่มีความสำคัญในครั้งนี้ครับ
นายสุวัสดิ์ผู้มหาพินโยนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในประชาชนที่ไปร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในคนไทยที่ได้อยู่เบื้องหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
พระองค์ทรงโบกพระหัสให้กับประชาชน
เช่นเดียวกันกับนางสาวกาญจรัตน์ศรัทธาธรรมกุลซึ่งเป็นชาวกรุงเทพเช่นเดียวกันบอกว่านับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มามีส่วนร่วมในพระราชพิธีสำคัญของชาติครับ
สืบเนื่องจากวันที่สี่นะคะก็ได้ไปรับเสด็จที่อ่า
ถนนราชดำเนินวันนั้นก็ ยืนรอรับเสด็จตั้งแต่แปดโมงเช้า
พระองค์เสด็จมาประมาณสิบโมงค่ะก็คือรักสถาบันนะคะ
ก็เทิดทุนสถาบันมาตลอดนะคะก็รู้สึกปราบปลื้ม นะคะ
ที่มีโอกาสดีเช่นนี้ค่ะปลื้มอะค่ะยินดีค่ะ
ว่าเราเรามาถึงจุดนี้แล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเอ่อ
ยังไงเราก็ต้องอยู่นะเพราะว่าถ้าช่วงอายุขายของพวกเราเนี่ย
ก็คงจะไม่มีลักษณะเช่นนี้อีกแล้วอะค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับ
นางบุญลือตินมาตรอายุหกสิบห้าปีแล้วท่านนี้ครับ
เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรนะฮะมาร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ตั้งแต่วันที่สามแล้วนะคุณบุญลือบอกว่ารู้สึกปราบปลื้มใจครับ
ที่ได้มาชมพระบรมีพระบาทสมเด็จพระวชิละเกล้าเจ้าอยู่หัว
แม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเตรียมตัวแล้วก็เตรียมหัวใจมาพร้อมด้วยนะครับ
ในขณะที่ช่วงเย็นนั้นทางด้านของนายอัธพลเจริญชันศาครับ
ธิบดีกรมป่าไม้ได้มีการนำต้นกล้ามรวงพึ่งพระราชทานไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
ที่เดินทางมาเฝ้ารับเสด็จบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวง
โดยประชาชนก็ต่อแถวเพื่อลงชื่อขอรับต้นกล้ามรวงพึ่งเพื่อนำกลับไปปลูก
ปรากฏว่า สองพัน ต้นนั้นก็หมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
นอกจากนี้ประชาชนยังได้ไปร่วมกันชื่นชมความสวยงามของการแสดงโดรนแปรอักษรแสงสีเสียง
ถวายราชสะดุดีจักรีวงศ์ที่ใช้โดรนกว่าสามร้อยลำ
โดยสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับเป็นผู้สนับสนุน
และผู้สนับสนุนภาคเอกชนจะแสดงขึ้นในช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
ใช้เวลาการแสดงทั้งหมด สามสิบ นาที แบ่งออกเป็น สอง ชุด
โดยชุดแรกเป็นภาพแผนที่ประเทศไทยทงชาติไทย
อักษรคำว่าราชวงศ์จักรีพระประมาภิไธยย่อวปร.
และอักษรคำว่าทรงพระเจริญครับ ส่วนชุดที่สองคือการแสดงชุดสัญลักษณ์แห่งชาติ
ประกอบในบทเพลงชื่อเพลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแปลเป็นรูปภาพทงชาติไทย
ที่ใช้ประกอบการแสดงเป็นการประพันธ์ขึ้นเพื่อใช้ในโอกาสนี้โดยเฉพาะ
เป็นผลงานการประพันธ์และควบคุมการบันทึกเสียง
โดยพันเอกประทีปสุพรรณโรธและบันเลงโดยวงไทยซิมโฟนีครับ
ขณะที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทางทิศเหนือ
ได้มีการจัดการแสดงมหรสบสมโพธิ
เฉลิมฉลองพระราชพิธีบรมราชาพิเศษอย่างสมพระเกียรติ
ซึ่งก็จัดเป็นคืนสุดท้ายไปแล้วนะครับ
มีประชาชนจำนวนมากมานั่งชมมหรสบด้วยความปราบปลื้มอิ่มเอมใจ
ท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นสบายมีลมพัดผ่านตลอดเวลา
โดยมีการแสดงทั้งหมด ห้า ชุดเริ่มต้นด้วยการบันเลงเพลงพระราชนิพนธ์
การแสดงปู่จ้ามเรียกไก่
การแสดงสี่ภาคจากชมรมนาตรักษ์รำชุมนุมฉุยฉาย
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการแสดงวงดนตรีลูกทุ่ง

สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
จากการไปร่วมชมการแสดงมหรสบแล้ว
ประชาชนยังร่วมกันถ่ายภาพความสวยงาม
ของพระบรมมหาราชวังยามค่ำคืน

ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในชาวไทย
ที่ได้เดินทางมาร่วมพระราชพิธี
สำคัญครั้งประวัติศาสตร์ก่อนจะกลับไปบ้านนะครับ